ส่วนเรื่องนี้เป็นเรื่องของเด็กนักเรียนที่มีปัญหากัน

แต่ว่าบานปลายมาถึงผู้ปกครองค่ะ
ผู้ปกครองของฝ่ายหนึ่งขับรถปาดหน้ารถของเด็กนักเรียนอีกฝ่ายหนึ่ง
แล้วก็ทำร้ายร่างกายค่ะ
นี่มันดักเราเนี่ยเตะมัน
เนี่ยตรงนั้น จำปืนนี่
โรงพัก
Lelo.

ว่ะ

มันก็ถ่ายคลิปไว้
ใส่ละ
โทรศัพท์ที่ถ่ายคลิปสุดท้าย

รุ่นพี่ไปตัก

ทำร้ายกัน มันมัน

รถเกือบทุกคนซึ่งคนที่
โดนนี่ไม่เป็นคนที่

ก็เบิ้ลรถใส่เห็นคนใน

เราก่อน ค่ะ อืม